เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นคดีอาชญากรรมค่ะมันก็สืบเนื่องมาจากอ่า
แต่เอาเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านที่พื้นที่หนึ่งที่สุราชธานีเนี่ยค่ะ
ไปยิงคนตายสองศพ ใช่ค่ะอ้างว่าป้องกันตัวค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นพระด้วยใช่หนึ่งเนี่ยคือพระนะ
บอกว่าตัวเองไปเตือน นี่อ่าแล้วก็จะยิงสู้เหมือนกับจะชักปืนเนี่ย
ก็เลยยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัวสุดท้ายเสียชีวิตสองศพโอ้โหนะ
หาสถานเนี่ย มันก็ไม่ใช่ถึงเรื่องยิงกันตาย ใช่ค่ะแต่ไปไปมามาไม่รู้ว่าเขาเคยมีปัญหา
ความขัดแย้งอะไรกันมาก่อนด้วยหรือเปล่าไง
ในพื้นที่มันมีความขัดแย้งอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาครับ
มีผู้ที่เสียชีวิตอยู่สองศพนะครับศพหนึ่งเป็นพระสงฆ์นะครับ
อีกศพหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ใกล้กับร่างของพระโชลทาน
ชื่อว่านายชูรัฐคงคล้ายอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่ศพของนายชูรัฐมีมีดพกนะตกอยู่ข้างหนึ่งเล่ม
ส่วนคนที่ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
คือนายมานพโกปินเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุนี่ฮะ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยนายมานพที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะ
ก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นี่แหละนะครับบอกว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่าเมื่อคืนนี้มีพระพิสุสงฆ์กับชาวบ้าน
ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ออกมาตีพึ่งตรงป้ายทางเข้าสำนักสงฆ์
เพราะว่าเห็นแสงไฟนะเขาก็เลยมาดูนะครับ
แต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เคอร์ฟิลล์แล้ว
เข้าสู่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วห้ามออกนอกเคหสถาน
โดยไม่มีเหตุอันจำเป็น และไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
ผู้ใหญ่มานพบอกว่าก็เลยมาตรวจสอบ
มากับนายปัญญพรวัฒนปราโมทซึ่งเป็นประหลัดอำเภอ
แล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็วอำเภอท่าชนะ
จำนวนแล้วสิบสี่นายด้วยกันที่มาเนี่ยนะฮะ
มาถึงก็ควบคุมตัวพระกับชาวบ้านได้สี่ห้าคน
พร้อมกับรถกระบะอีกสามคันและมีอุปกรณ์จับพึ่งอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ใหญ่มานพอ้างว่าระหว่างกำลังควบคุมตัวอยู่นะครับ
พระโชลทานได้ชักปืนพกออกมาจากตัว
ส่วนนายชูรัฐคว้ามีดออกมา เพื่อจะมาทำร้ายเขา
เขาก็เลยชักปืนลูกซองยิงใส่ทั้งคู่เพื่อป้องกันตัว
ปรากฏว่าพระท่านก็มรณภาพ ส่วนนายชูรัฐก็เสียชีวิตนี่ฮะ
ชาวบ้านที่มาร่วมตีพึ่งด้วยพอเห็นแบบนี้ก็วิ่งหนีกันนะฮะวิ่งหนีกันไป
พระชนลทานเนี่ยท่านมรณภาพในสภาพคว่ำหน้านะครับอยู่ที่พื้น
ถูกยิงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดท้ายทอยหนึ่งนัด
ส่วนนายชูรัฐคงคล้ายถูกยิงเขาที่ศีรษะหนึ่งนัด
เสียชีวิตสภาพนอนหงายอยู่
แต่ผู้ใหญ่มานพเขาบอกว่าเขาป้องกันตัว
อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นพระเนี่ยชักปืนขึ้นมาก่อน
แล้วอีกคนนึงที่เป็นลูกบ้านเนี่ยชักมีดขึ้นมาจะมาทำร้ายเขา
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่ทางเข้าสำนักสงเขาเพลาอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
ตรงนี้ฮะยังมีกองเลือดอยู่ที่ใกล้ก้อนหินริมถนนเลย
ตรงจุดนี้คือจุดที่พระชนลทานท่านถูกยิงแล้วก็มรณภาพ
ขณะเดียวกันชนวนเหตุที่เป็นปัญหาทำให้มีการยิงกันเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ถ้าตามข้อมูลที่ผู้ใหญ่มานพบอกก็คือว่าได้รับแจ้งว่ามีคนมา ลักลอบตีพึ่ง
ในเวลาเคอร์ฟิลล์นี่ถือว่าออกนอกเคหสถานนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่มีอยู่สองรังทำรังอยู่บนต้นไม้
เป็นต้นไม้ใหญ่สูงกว่ายี่สิบเมตรอยู่ทางเข้าวัดพอดีนะฮะอ่า
เป็นสำนักสงฆ์ฮะสำนักสงฆ์เขาเพลาอยู่ตรงทางเข้าพอดีนะครับ
มีการวางไม้ไผ่ เรียบกับต้นไม้ทั้งต้นนะฮะ
เพื่อจะเป็นการปีนขึ้นไปเอาน้ำพึ่งหลวงนี่ฮะ
เขาบอกช่วงนี้น้ำพึ่งหลวงเดือนห้าเห็นไหมจะปีนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
นี่นะฮะคือน้ำพึ่งหลวงเดือนห้าเนี่ย
เขาบอกเป็นของดีที่ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวอืมอ่า
จะพบมากในแถบหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ นายวิสูตร
อินทรกำเนิดในอำเภอท่าชนะบอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านจับผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ซึ่งเป็นพระกับชาวบ้านได้เนี่ย
ตอนนั้นก็บอกไปว่าถ้าเป็นพระถึงจะเป็นพระ
ถ้าทำผิดก็ต้องดำเนินคดีอันนี้นายอำเภอท่าชนะ
ที่ได้รับรายงานจากประหลัดอำเภอที่โทรมาบอกระหว่างที่คุยกับประหลัดอำเภอ
ในอำเภอบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังมา ก็ถามประหลัดอำเภอไปว่า
ใครทำปืนลั่น แล้วประหลัดอำเภอก็วางสายไป
ก่อนจะโทรกลับมาแจ้งว่า ผู้ใหญ่บ้าน ยิงใส่ผู้ต้องหาแล้ว
ก็คุยกันก็ยังคุยว่าเออพระก็ต้องดำเนินคดีแหละก็ยังบอกบอกบอกอาวุโสว่าพระก็ต้องดำเนินคดี แต่ว่า
การยิงที่ใครทำปืนลั่น หรือว่าถึงขั้นต้องยิงขู่อะไรกัน ก็แป๊บเดียวประมาณ สองสาม นาทีพอส.
ก็โทรกลับไปบอกแล้วว่าผู้ใหญ่ยิงในผู้ต้องหาแต่แล้วก็ถามแกในที่เกิดเหตุนะ
ก็ชักและอีกคนก็ชักมีดแกก็เลย
อืมเรื่องนี้คำถามก็คือแล้วทำไมพระถึงมาตีพึ่ง
ทำไมถึงพกปืนทำไมถึงฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ครับ แต่ก็ต้องถามอีกว่า
แล้วผู้ใหญ่บ้านทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าอืมผู้ใหญ่ก็อ้างว่าป้องกัน
เพราะว่าพระมีปืนจะยิงใส่ก่อนแบบนี้ค่ะเราก็เลยไปหาข้อมูลให้เพิ่มนะคะ
นายสุพรรณแสนรำอายุเจ็ดสิบสอง
เขาบอกว่าเขารู้จักกับพระชนลทานเป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่าเคยนิมนต์ท่านให้มาแบบปฏิบัติธรรมอะไรหลายอย่าง
เป็นพระนักพัฒนานะคะชาวบ้านเรียกกันว่าพระอาจารย์นักพัฒนาเลยนะ
ที่ผ่านมาช่วยเหลือชาวบ้านพัฒนาพื้นที่หลายอย่าง
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ปมเหตุเนี่ยนายสุพรรณที่อยู่แถวนั้นบอกว่า
ก็รู้แค่ว่าพระอาจารย์กับชาวบ้านไปหาพึ่งหลวง
ทางเข้าสำนักสงฆ์ตอนประมาณเที่ยงคืน
คือตอนนั้นชาวบ้านเขาไม่มีใครออกไปหรอก
เพราะเขาก็รู้ว่าเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์แต่ว่าเขาได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
ตอนนั้นชาวบ้านไม่ได้คิดอะไร พอมาเช้าถึงจะมารู้ว่าพระอาจารย์ถูกยิง
ตอนนั้นนายสุพรรณบอกว่าตกใจจนน้ำตาไหลเลย
ต้องมาสูญเสียพระดีไปหนึ่งรูป
พระอาจารย์เป็นคนอารมณ์ร้อนพูดตรงตรงก็เคยคิดเหมือนกันว่าเออ
กลัวว่าพระอาจารย์พูดอะไรไปจะทำให้คนไม่พอใจ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่ยิงเนี่ยตัวนายสุพรรณเขาบอกว่าเขาก็รู้จัก
คือรู้จักทั้งคู่รู้จักทั้งพระโชลทานรู้จักทั้งผู้ใหญ่บ้านที่ยิงพระนะ
ก็ผู้ใหญ่เขาก็นิสัยดีนะตั้งใจทำงานเป็นคนตรงเหมือนกัน
แต่พักหลังเนี่ยเหมือนกับเขาห่างกันไป
จริงแล้วก่อนหน้านี้ทั้งพระทั้งผู้ใหญ่ก็คุยกันปกติ
ไม่รู้ว่าที่ทั้งคู่ห่างกันมันมีปมอะไรหรือเปล่า

รู้แค่ว่าพระอาจารย์เคยทะเลาะกับผู้ใหญ่บ้านครั้งหนึ่งแต่หลายปีแล้วแหละ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วพระพกปืนทำไม
นายสุพรรณที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่าเออเขาก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมพระต้องพกปืน
พึ่งต้นนี้มันจะมาทุกปีแล้วแต่ละปีมันจะมีคนหวงอยู่

ใครต่างก็จักจ้องว่าจะจะต้องต้องจับ
พึ่งตัวนี้พอดีพระท่านก็มีจุดประสงค์ว่า
มันอยู่ในบริเวณรอบเขานี่เป็นเนี่ยท่านก็เลยว่า
หาคนมาจับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มา
ก็ฝากน้ำผึ้ง ซื้อไปขวดละห้าร้อย นั่น

ข้อเสียที่ว่าจะทำให้ญาติโยมเดือดร้อน

ไม่ไม่ไม่เห็นไหม ไม่ได้มีปัญหากับคนในพื้นที่ด้วยพระ

เพราะว่าเห็นก็ผู้ใหญ่เราก็เห็นอัธยาศัยดี

คนที่จับพึ่งคนที่หมู่หมู่หกครับ

เขาครับ
วัดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางมันรวมได้ทั้งรอบเขาเนี่ยนะครับ
คือเขาจับผึ้งเก่งเหรอหรือว่ายังไง

คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยขึ้นไปบนสำนักสงเขาเพลาที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะ
ก็ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีพระชลทานอยู่ที่นี่แล้ว
ก็ภายในสำนักสงฆ์ก็กว้างขวางร่มรื่นมีศาลาการประเรียนขนาดใหญ่
ก็จะมีกิจกรรมนั่งวิปัสนากันทุกปี
ปกติก็มีญาติโยมมาร่วมพิธีกันเยอะแล้วค่ะ
วันนี้พระสมหวังสมโนผู้ช่วยเจ้าคณะตำบลประสงค์ก็เป็นตัวแทน
ในการแต่งตั้งหาพระรูปใหม่มาดูแลสำนักสงฆ์ตรงนี้นะคะ
พระสมหวังบอกกับนักข่าวของเราบอกว่าเจ้าคณะตำบลโทรมาเมื่อเช้า
ว่าให้มาที่นี่ให้มาช่วยหาพระสงฆ์
เพราะว่าพระรูปเดิมถูกยิงมรณภาพไปแล้ว
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้
ก็เบื้องต้นตอนนี้หน้าที่ของตัวเองก็คือต้องหาพระมาให้เร็วที่สุด
เพราะว่าภายในสำนักสงฆ์ก็มีของมีค่าหลายอย่างที่จะต้องดูแล
ซึ่งก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราเดินทางลงมาจากสำนักสงฆ์นะคะ
ระหว่างทางก็ไปเจอกับชาวบ้าน ชาวบ้านคนนี้เล่าให้ฟังว่าทุกปีเนี่ยนะ
พระอาจารย์กับชาวบ้านจะออกหาพึ่งหลวงทุกปี
แต่พอได้น้ำพึ่งมาจะเอาไปแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ บางส่วนเอาไปขาย
ที่บ้านเองเคยมีปัญหากับพระอาจารย์เหมือนกันเรื่องน้ำผึ้งนี่
เขาเลยโชว์ขวดน้ำพึ่งให้ดูอันนี้พึ่งหลวงเลยเนี่ย
ปัญหาคือพระไม่ยอมแบ่งรังพึ่งให้ชาวบ้าน
ไม่ยอมให้ชาวบ้านไปหาเลยอะพระจะไปตีพึ่งอยู่ฝ่ายเดียวอ่า
อันนี้ชาวบ้านคนนึงบอกนะคะ ทำให้ที่บ้านหลังนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่พอใจ
ลูกชายเขาก็ไม่พอใจคนในครอบครัวเขาก็ไม่พอใจปัญหาคือพึ่งเนี่ยค่ะ
คือจุดที่เกิดเหตุที่มีรังพึ่งหลวงอยู่เนี่ยอยู่บนต้นไม้ใหญ่เนี่ยอันนี้อยู่ทางเข้าสำนักสงฆ์เขาเพลาที่
แต่ถ้าชาวบ้านที่เขาอ้างว่าเนี่ยนะก็คือเขาบอกว่ารังพึ่งแถวเนี้ย
พระชลทานท่านก็ไม่ให้ชาวบ้านไปเก็บ คือต้องให้ให้พระไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งน้ำพึ่งให้
ใช่ไหมฮะคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วทำไมไปกันกลางดึกเมื่อคืน
อืม ใช่ เที่ยงคืนตีหนึ่ง อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันต้องเคอร์ฟิวแล้วอะ
ค่ะนะฮะการเก็บพึ่งเนี่ยเก็บน้ำพึ่งเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ไปตีรังพึ่งนะครับท่านผู้ชมครับไปเก็บน้ำพึ่ง
จากรังของพึ่งป่าพึ่งหลวงเนี่ยเขาจะออกกลางคืนค่ะ
ต้องไปแบบตอนมืดนะยิ่งมืดสนิทเนี่ยยิ่งดีนะฮะ
คือต้องเลือกแบบคืนมืดแบบคืนที่พระจันทร์แทบไม่ปรากฏอะ
ไม่มีแสงจันทร์อะ เพราะพึ่งมันจะมองไม่เห็นค่ะ
มันจะไม่เห็นว่ามีใครมาไม่มีใครมาแล้วก็ค่อยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
แล้วก็เอาไฟฉายส่องค่อยส่องแล้วก็ ดึงรังพึ่งออกมา
เอาน้ำพ่งน้ำพึ่งอะไรก็ว่าไป นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้เมื่อคืนนี้
พระชนลทานออกมากับชาวบ้าน ค่ะก็เลยต้องออกไปช่วงดึกหลังเคอร์ฟิลล์
ก็ซึ่งเคอร์ฟิลล์เขาก็ประกาศก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะจะหมดไง
ใช่ไหมเขาก็อาจจะเกรงว่าโอ้ช่วงนี้มันน้ำพึ่งเดือนห้าต้องมาเอาคืนนี้
อะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ อ่า เราได้คุยกับนายวิรัตขวัญใจ
อายุห้าสิบสามปีเป็นพี่ชายของพระโชลทานนะครับ
บอกว่าพระชนลทานบวชมากว่าสิบพันศาเป็นพระนักพัฒนา
ช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด แต่พี่ชายของพระชลทานบอกว่าก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่า
พระน้องชายเนี่ยมีปืนค่ะก่อนหน้านี้พระชนลทานเคยเล่าให้ฟังว่า
เคยมีคนมายิงปืนขู่เพื่อไล่ให้ออกนอกพื้นที่
ถูกยิงปืนขู่มาแล้วสองครั้ง แต่ก็เป็นห่วงเรื่องของงาน
ที่ทำร่วมกับชาวบ้านอยู่ยังค้างคาอยู่หลายเรื่อง
เพราะเป็นพระนักพัฒนานะก็เลยไม่สนใจคำขู่
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และไม่คิดว่า
จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น โดยสืบเนื่องมาจากเรื่องการฝ่าฝืน
คนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์นะ คนที่เขา ฝ่าเคอร์ฟิลล์ออกมาหาน้ำพึ่งเนี่ย เขาก็ยอมมอบตัวแล้วไง
คุณก็มาตั้งหลายคนคุณก็เจอเขาแล้วจับเขาได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายไม่ใช่มาตัดสินด้วยการเอาผิด
ด้วยการยิงกันตายแบบเอาชีวิตแบบนี้
อเมฆกลับมาที่ฝ่ายบาน
โอ้ควายบ้านนู้นไปก็ไปจุ่มพันเขาจะไม่เอา
ว่าแกกำลังพัฒนาที่นี้อยู่

ที่รักนี่ก็คิดว่าน่าจะว่ามาช่วยกัน มาบอกว่าใจเฮ็ดได้
แต่ถ้าว่าเขาว่าเหลืองพึ่งเหลืองพึ่งผมมาถ้าเป็นเหลืองพึ่งไม่น่าถึงกับยิง
อย่างนี้ก็คือผิวนี่เขาไม่ถึงกับประหาร
แต่ว่านี่มายิงเชื่อว่าก่อนเจ้าหญิงเนี้ยเที่ยงกันก่อน
ซึ่งเผินแกว่าตายอีกผู้ตายอีกคนไงแต่ว่าหนังขวาง
อยู่แล้วก็ยิงก็ล่วงแล้วก็ยิงนี่เคลียร์กันเลย
จะรู้หรือว่าสร้างขึ้นสร้างอะไรเต็มหมด
อีกคนนึงที่เสียชีวิตนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ พี่สาวของนายชูรัฐนะฮะชื่อว่านางรัชรินอายุสี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเมื่อเย็นวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ
น้องชายเนี่ยมีเพื่อนชวนไปจับพึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะไปกันที่ไหน
ปกติน้องชายเนี่ยพกมีดติดตัวอยู่แล้วเวลาที่จะไปสวนไปป่า
เชื่อว่าส่วนตัวน้องชายเองก็ไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านคนที่ก่อเหตุ
เพราะว่าอยู่คนละพื้นที่ ตอนนี้รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจมาก
แม้ว่าน้องจะทำผิดเรื่องฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
แต่ก็ไม่ควรถึงขั้นต้องถูกยิงตาย

มันไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นไม่ได้ไปไม่
อยู่แต่ที่บ้านทำส้วนค่ะ

คนละหมู่บ้านค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาไหม

ค่ะ พกอาวุธปืนอะไรไปไหม

ส่วนบ้านของผู้ใหญ่มานพนะฮะที่ยิงเขาเสียชีวิตไปสองศพเนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูที่บ้านนะครับแต่บ้านนี้ปิดเงียบนะฮะอืม
ก็พยายามที่จะตะโกนถามเผื่อจะถามข้อมูลกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็มีคนในบ้านที่ตะโกนตอบกลับมาว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ไปติดตามดูคดีนี้ด้วย
บอกว่ากรณีนี้นะ มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องการขัดคำสั่ง
พรกรฉุกเฉินด้วยการออกนอกเคหสถาน ในเวลาที่เขากำหนดห้ามเอาไว้
ก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ผู้ก่อเหตุก็คือคนที่ยิงเขาเสียชีวิตสองศพ
เป็นเจ้าพนักงานตอนนั้นออกไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะไปตรวจตราดูคนที่
ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือนายมานพโกปินซึ่งเป็นผู้
ใหญ่บ้านหมู่เก้า ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ แล้วที่ผู้ใหญ่บ้าน
มานพอ้างว่าป้องกันตัวเนี่ยมันใช่ไหมค่ะอันนี้หนึ่งคือต้องไป
ตรวจตรงนี้นะครับรองพบตรบอก แต่เบื้องต้นได้รับรายงานว่า
หนึ่งในผู้เสียชีวิต ก็มีความขัดแย้งอยู่กับผู้ใหญ่บ้านมานพอยู่แล้ว
นะฮะก็คือขัดแย้งเรื่องที่ดินอืมก็คือพระชนลทานค่ะ
พระชลทานท่านมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่มานพอยู่ ตรงเนี้ยก็ต้องไปขยายผลเพิ่มว่า
มันจะเป็นมูลเหตุหรือเปล่า เป็นมูลเหตุทำให้คุณเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ยิงเขาตายหรือเปล่า เป็นความแค้นค้างเก่าอะไรหรือเปล่า ถูกต้อง
คุณจะอาศัยเรื่องของเอ้าฝ่าพรกรฉุกเฉินเจอตัวพอดี
ค่ะแล้วก็เลยแบบปึ้งปั้งปึ้งปั้งจนเขาตายเพราะว่ามีมูลเหตุที่ขัดแย้งกันอยู่แล้วหรือเปล่า
นี่นะฮะตรงนี้ต้องไปขยายผลนะครับ จากการตรวจสอบปืนที่อยู่ที่
ใกล้ใกล้กับศพของพระโชลทานนะฮะที่ท่านมรณภาพเนี่ย
รองพบตรบอกว่าปืนเนี่ยตกอยู่ห่างจากศพของพระ
ประมาณสิบเมตรและยังไม่ได้ขึ้นลำค่ะอ่า
เพราะฉะนั้นที่ผู้ใหญ่มานพบอกว่าเห็นชักปืนมาแล้วจะยิงใส่อืม
แต่สภาพปืนเขายังไม่ได้ขึ้นลำค่ะนะฮะพลตำรวจเอกสุชาติ
รองพบตรบอกว่า ประเด็นที่ว่าสาเหตุมาจากเคอร์ฟิลล์จุดเนี้ย
เรื่องเคอร์ฟิลล์เนี่ยฝ่าเคอร์ฟิลล์เนี่ยอันนี้ความผิดมันชัดนั่นแหละ
นะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องห้ามออกจาก
เคหสถาน แต่ มันคนเป็นมันเป็นคนละประเด็นกับเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วเขาฝ่าเคอร์ฟิลล์แล้วคุณจะไปยิงเขาตาย ตรงนี้ต้องไปขยายผลเพิ่ม
ซึ่งยอมรับว่าพระกับผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องขัดแย้งค้างเก่ากันอยู่
ส่วนที่ระบุว่าพระจะมีพฤติกรรมออกจากวัดตอนกลางคืน
ตรงนี้ยังไม่สามารถลงรายละเอียดได้ต้องไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
ว่าพระออกมาทำไมออกมาแบบไหนอะไรยังไง แต่เบื้องต้นตอนนี้แจ้งข้อหาเอาไว้หนึ่งคนแล้วนะครับ
กำลังขยายผลผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมซึ่งตำรวจบอกว่าเรื่องนี้มีคนทำผิดมากกว่าหนึ่งคน
นั่นหมายความว่ามันจะมีใครช่วยหรือไม่ช่วยอะไรกันยังไงเดี๋ยวต้องรอฟังนะครับ
ส่วนพระโชลทานท่านเดิมเป็นชาวจังหวัดชุมพรนะครับเข้ามาตั้งที่พัก สงฆ์
เป็นสำนักสงฆ์อยู่ที่สุราชธานีตั้งแต่ประมาณช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ก็ถือว่าเป็นพระนักพัฒนาในพื้นที่นะพัฒนาเป็นพุทธอุทยานสำนักสงฆ์ถ้ำเขาเพลา
แล้วก็มีแผนจะพัฒนาภูเขาด้านหลังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตด้วย อื